ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด
เพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ

สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ท ในเกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิ

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
ต่อลมหายใจให้กับคนที่เรารักนะครับ
เสาหลักของบ้านหมายถึงเสาที่ค้ำชูบ้านหลังนั้นให้มั่นคงและแข็งแรง
แต่หากว่าเสาหลักของบ้านผูกพังไปตามการเวลา
ก็มีสิทธิ์ที่บ้านจะพังคลืนลงมา
เหมือนกับครอบครัวที่มาในเวทีเกมต่อชีวิตในวันนี้ครับ
มาจากจังหวัดราชบุรี ในวันนี้ครับ
เสาหลักของบ้านหลังนี้เป็นหญิงชะลาวัยหกสิบเอ็ดปี
ที่ต้องรับภาระเลี้ยงดูครอบครัวถึงห้าชีวิตด้วยกัน

ชีวิตครอบครัวฉันย่ำแย่มาก
บางวันฉันไม่มีตังค์จะซื้อข้าวให้หลานกิน

ต้องให้แฟนไปเก็บผักข้างถนน
ผักตำลึง ผักบุ้ง ผักกระถิน มาต้มกินแทนข้าว

ไปขายกันสองคนจ้ะกับสามี
แล้วก็ลูกนอนใต้รถสองคน

ระหว่างทางรถมอเตอร์ไซค์มาเขาลงมาจากสะพาน

เขาก็กระเด็นไปรถผมก็หันออกกลางถนน
พอหันออกกลางถนนลูกผมก็อยู่ข้างใน

พอเดินไม่ได้เสร็จก็ตรงนี้เนื้อตรงนี้มันเปิด
เจ็บปวดแขนยกไม่ได้

แล้วก็ตรงเท้านี่เย็บประมาณห้าเข็มใส่เหล็ก
ประมาณเดือนนึงนอนโรงพยาบาล
กลับมาบ้านก็ต้องมานอนรักษาอีกประมาณเจ็ดเดือน

ทุกวันนี้ก็เป็นหนี้เป็นสินเขา

จนกระทั่งว่าพอเขาเดิน คล่องแล้วอะไรแล้ว ก็ได้ออกทำงานก่อสร้าง ตอนนั้นก็มีรายได้

เป็นกรรมกรผูกเหล็กมั่ง ยกปูนมั่ง
ตอนที่แบกปูนรู้สึกว่าปวดขามาก

เนื่องจากกระดายมันลื่นลงมา
ฉันก็ตกนั่งร้านกระแทกกับโอ่ง ซี่โครงหัก
ผมก็เลยไปหาหมอเขาก็ทำอะไรไม่ได้
พอช่วงหลังนี่ลุงไม่สบาย
ไปเตะดินลมหน่อยเขาก็บอกเป็นลม

ผมไปสมัครที่ไหนนะเขาไม่รับผม
ฉันก็ต้องบอกกับแกว่าพ่อพ่อหยุดนะพ่อเหนื่อยมาเยอะแล้ว
แกก็เลยร้องไห้แล้วแกก็เครียด
ทำงานก่อสร้างเนี่ยอย่างปูนห้าสิบโลเนี่ย ผมก็ยกได้
ฉาบปูนจับเสียมปูกระเบื้องได้หมดครับ
ถ้าหากว่ามีคนให้โอกาสผมมา ผมก็ยังทำได้
ทุกวันนี้แล้วผมไปทำไม่ได้เนี่ยผมเครียด
แล้วยิ่งหลานสาวเอาลูกมาทิ้งไว้ให้เลี้ยงอย่างนี้
ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะทิ้งไปไหน
มันเล็กอยู่ก็เลยต้องนั่งเลี้ยงอยู่อะไรอยู่อย่างนี้
นี่ลูกสาวผมก็เป็นมะเร็งในเม็ดเลือด
ไม่รู้จะทำยังไงไม่ไม่รู้จะช่วยได้ยังไง
ตอนที่ยังไม่ป่วยก็มาทำก่อสร้าง
พอยกปุ่มไม่ไหวเขาก็ไม่ให้ทำ
เมื่อสามปีที่แล้ว ตรวจเจอมะเร็งเม็ดเลือดขาว ที่ส
มอง โอ้ยแม่ปวดหัว
ทำงานไม่ได้ปวดหัว
แขนข้างขวาก็ขยับไม่ได้
ขาข้างขวาก็งอไม่ได้ไม่มีแรง

ปวดหัว แมมเป็นไรลูก แมม
แม่หนูหายใจไม่ออกแล้ว
จนหายใจไม่ออก ตกใจมาก
เพราะไม่เคยเห็นลูกเป็นขนาดนี้

เดี๋ยวถึงโรงพยาบาลแล้ว นะลูก คิด ว่าลูก

ก็จะร้องไห้ออกมาเหมือนกัน
หมอเขาก็ปั๊มหัวใจไปถึงโรงพยาบาล
ก็ฟื้นประมาณห้านาที
นึกว่าไม่ไม่รอดแน่

ก็คิดถึงพ่อกับแม่ว่าเขาจะอยู่ยังไง
สงสารลูก แม่จะต้องตายก่อนลูก
แต่นี่ทำไปทำมาลูกจะมาต้องตายก่อนแม่
แล้วหมอเขาก็ทำคีโมให้สองครั้ง
ทำอะไรไม่ได้เลย ร่างกายมันเพลีย
ไปทำงานที่ไหนเขาก็ไม่มีใครจ้าง
จากหน้ามือเป็นหลังมือเลย
ไม่มีรายได้เข้าบ้านเลย
มีแม่ทำงานหาเงินเข้าบ้านได้อยู่คนเดียว

เลี้ยงคน ห้าชีวิต
ครั้งนี้ฉันลำบากมากเพราะฉันทำคนเดียว
แล้วก็เลี้ยงลูกเลี้ยงแฟนเลี้ยงเหรน
มันก็ไม่พอรายได้ไม่พอกับรายจ่าย
ไหนจะค่าเช่าบ้าน ไหนจะค่าน้ำไหนจะค่าไฟ
ตกเดือนหนึ่งเกือบสามพันบาท
ค่าแพมเพิร์ตค่านมลูกก็เยอะค่านมเหรนก็เยอะ
ตอนนี้ฉันก็เป็นความดันโลหิตสูง
บางทีก็หน้ามืดเป็นลม
ล้มกลางถนนก็เคย
อยู่สามครั้งที่ล้มกลางถนน
รถกู้ชีพก็เอาไปส่งโรงพยาบาล
ฉันก็มาพักฟื้นที่บ้านประมาณสามวัน

ให้หนักแค่ไหนเจ็บแค่ไหนฉันก็ต้องทำ
ฉันก็เลยตั้งคติไว้ว่าตายไม่ได้เจ็บไม่ได้
แล้วก็หยุดไม่ได้เพราะจะต้องเลี้ยงดูครอบครัว
ชีวิตทำไมมันลันทดแบบนี้ไม่รู้ เกิดมาทั้งชีวิตเพิ่งเจอลำบากคราวนี้ลำบากมากที่สุดเลย คิดทีไรก็น้ำตามันก็จะออก
แต่ช่วงนี้ พอได้เจ้าบ้านเขาช่วย มา เราทำงานเขาเบิกเท่าแก่ให้ไปให้ค่าบ้านได้เดือนหนึ่งแล้ว
เรียนจบแค่ชั้นป สี่ครับ ออกมามาหางานรักษาแม่ครับ ก็รู้สึกเสียใจครับที่ไม่ได้เรียนต่อครับ
ช่วงมีเรื่องทางครอบครัวเลยต้องออกมา ช่วยทำยายทำงานมาทำงานล่าสุดก็ลงล้างเห็ดหูหนูครับ
ก็ไม่เคยท้อแท้ครับเราเกิดมาอย่างนี้เราก็ต้องสู้ต่อไปครับ
วันนี้ฉันมีความฝันจ้ะ อยากจะมีตังค์สักก้อนหนึ่ง
จะได้ขายของซื้อรถซาเล้งมาขี่ขายก๋วยเตี๋ยวมั่งขายก๋วยจั๊บมั่ง
ฉันจะได้ออกขายได้สองคน

คนเล็กก็จะได้มีนมกินมีแพมเพิร์ตใช้

อันตัวเล็กๆกลัวมันจะไม่มีนมกินไม่มีข้าวมาข้างเรียนหนังสืออีก
เราเห็นตอนที่ป้าล้มด้วย สงสารจริงๆอะคิดว่าถ้าเป็นแม่เราบ้าง
ทำงานหนักทุกวันเลย ทุกวัน ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่
เหนื่อยมากไหมครับ
เหนื่อยก็ต้องทนถ้าไม่ทำหลานก็ไม่มีกิน
ตัวเล็กตัวเหลนนี่ก็ไม่มีนมไม่กิน นี่เอามาด้วย

จริงแล้วบ้านของเราป้ากับลุงมีลูกกี่คนนะครับ มีสองคนจ้ะ
มีพี่แหม่มพี่แหม่มนี่เป็นคน โต แหม่มคนโต

เขาก็ทำเลี้ยงเมียเขาได้ลูกก็มีสองคน

บางทีไม่มีเขาก็ไม่หยิบยื่นให้

แล้วน้องบาทล่ะเป็นลูกของใครครับ

เป็นหลานนะฮะ
ทำอาชีพอะไรมาบ้างอะครับ
ก็ขายของมั่งรับจ้างเขาขายขนมมั่ง

ขายขนม และปัจจุบันนี้ทำอะไร ขายก๋วยจั๊บ

มันไม่มีทุนที่จะไปซื้อของตรงนั้น

บางวันก็ได้สามร้อยบางวันเขาก็ให้สี่ร้อย
แล้วแต่ถ้าวันไหนมีโอก็ได้เยอะหน่อยนึง

วันที่ไปสมัครก่อสร้างเห็นบอกว่า
ลุงก็พยายามที่จะไปด้วยแล้วก็ไปช่วยด้วย แต่พอเขาเห็นแล้วเขาบอกว่าให้ลุงกลับ จ้ะ เขาไม่รับ เขาไม่รับจ้ะ ทำไมเขาไม่รับ
แต่ว่าทำได้ทุกอย่างแหละแต่เขาไม่เอาปูนเปิดก็แบกได้อะไรได้
เขาไม่เอา ลุงน้อยใจมากไหมครับ?
หนักมากเลย น้อยมาก หนักมาก
เพราะว่าเขาทำคนเดียว
ค่าครองชีพมันก็ไม่พอใช้

ใช่ เพราะฉะนั้นเมื่อไม่รับลุงพินทำงานเนี่ยนะฮะ
ภาระก็ต้องมาตกหนักอยู่ที่ผู้หญิงวัยชะลาคนนี้

ป้าก็ไม่แข็งแรงขาก็ดามเหล็ก

ชน ชีวิตตอนนี้ กับก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันต่างกันมากไหมครับ?
ต่างอย่างกับหน้ามือกับหลังมือเลยค่ะ
เห็นภาพที่ลุงไปเด็ดผักบุ้งบ้างผักอะไรบ้างมากินแทนข้าว
บ่อย บางทีวันไหนไม่มีงานทำก็ต้องไปอย่างนั้น
ข้าวก็ไปเซ็นเขาเขาก็ให้เซ็นว่า มีตังค์ก็ไปจ่ายเขา
ไม่มีตังค์ก็บอกขอติดไปก่อนนะกุ้ง
เขาก็ให้เขาสงสารเห็นเลี้ยงหลานหลายคน
ก็คือตอนนั้นก็คือจะมีพี่แหม่มเนี่ยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงด้วย
แล้วตอนนี้ตอนนี้พี่แหม่มป่วยก็คือเป็น
ก็คือ มะเร็งเม็ดเลือดขาวที่สมอง

ตอนนี้ก็เลยงานหนักอะไรก็เคยที่เคยทำก็คือทำไม่ได้แล้ว ทำไม่ได้แล้ว
แหม่มแล้วพี่แหม่มรู้สึกยังไงบ้าง
ที่ภาระต้องตกเป็นของผู้หญิงคนนี้คนเดียว
ก็สงสารแม่ ก็อยากให้ตัวเองหายจากไอ้ที่เจ็บ
จากไอ้ที่เป็นอยู่จะได้มีแรงมาทำงานอย่างเก่า
จะได้มีเงินมาจุนเจือครอบครัว อย่างที่เคยเป็น
ลุงพินตอนนี้ลุงทำอะไรบ้างนะครับอยู่บ้าน
ตอนนี้อยู่บ้านก็ดูหลานเท่านั้นเอง
งานอะไรที่ลุงพอทำไหวบ้างครับ
งานก่อสร้างนี่ทำได้ทุกอย่าง ก็อยากจะทำงานก่อสร้างนี่แหละ
เพราะว่าถนัดทางนี้ทีนี้พอไปถึงปั๊บเนี่ย

เขาเห็นว่าแก่แล้วกลัวจะทำอะไรไม่ได้

นั่งร้องไห้คนเดียว ถ้าหัวหน้างานหรือหรือ
เผื่อว่าท่านดูอยู่ลุงอยากจะบอกอะไรกับเขา

ถ้าหากว่าข้างบ้านก็ไม่ช่วยเหลือบ้าง

อยากจะแบ่งเบาภาระคนที่บ้านด้วย

บาสมาถึงหนูบ้างนะลูกน้องบาส

เป็นไงลูกจุดพลิกผันในครอบครัวของเรา

หนูเรียนได้ถึงปไหนชั้นไหน?

ทำไมถึงต้องออกโรงเรียนมาเพราะอะไรลูก
เพราะแม่เขาป่วยเป็นมะเร็งในเม็ดเลือดครับที่สมอง
ก็เลยต้องออกโรงเรียนมาช่วยแบ่งเบาภาระยายครับ

ยายต้องออกไปทำงานนอกบ้านด้วย
แม่ป่วยเราก็ต้องคอยดูแล

รายได้เป็นยังไงลูกล้างทุกวันไหม

รายได้วันละสามถึงสี่ร้อยครับ

อยากจะทำอะไรให้กับครอบครัวบ้างลูก
อยากเก็บเงินรักษาแม่ให้หายจากโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว

ลูกของเจ้าอันหลาน

แล้วน้องฟางอยู่บ้านนี่ช่วยเขาเรียกว่าอะไร

หนูช่วยงานบ้านได้บ้างไหมลูกเนี่ยหนูทำอะไรหนูทำอะไรได้บ้าง
ถู กวาดบ้านถูบ้านล้างจาน
แล้วตอนนี้วิกฤตที่เกิดในครอบครัวของเราที่ป้าบอกว่า
ลำบากสุดเลยมันคืออะไร?
ก็ต้องเลี้ยงลูกสาวที่เป็นมะเร็ง
แล้วก็ลุงก็หากินไม่ได้
แกก็นั่งร้องไห้ทุกวัน
ไหนจะหลานตัวเล็กอีกสองคน
ก็วิกฤตมากก็คือทำคนเดียวเลี้ยงหกชีวิตในบ้าน

ก็มีเจ้าบาสมาช่วยก็ค่อยยังช่วยกันอีกนิดนึง
แล้วถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิต
ค่าบ้านแล้วก็เหลือก็จะทำทุนขายของ
อยากได้อะไรเห็นบอกว่าอยากได้ซาเล้ง

สาเล้งแดงที่ขี่ถีบข้างหลัง
แล้วก็มีที่นั่นอยู่ข้างหน้า

เพราะเราเคยขายมาก่อนตอนนั้นขายอยู่
ขายขายแล้วมีเงินไปกู้เข้ามา

พอไม่มีเงินให้เขามันยึดไปหมดเลย
ทั้งรถก๋วยเตี๋ยวรถก๋วยจั๊บ

ก็เลยอยากกลับมาได้เงินทุนสักก้อนหนึ่ง

ได้มีอาชีพเนอะ ก็ยังไปกันได้กับ ตายาย จ้ะ สองคนเลยยัง จ้ะ

ถ้าจะเปรียบกับสำนวนไทยของเรา

เตี้ยอุ้มค่อมก็คงจะไม่ผิด
เพราะว่าคนที่ต้องดูแลคนอื่นนะครับ

เพราะว่าทุกภาระที่แบกเอาไว้ล้วนเป็นคนที่เขารักด้วยกันทั้งนั้น เรามาช่วยกันเป็นกำลังใจ
ให้ครอบครัวของป้าเพชรนะครับให้เขาตอบคำถาม
ลุ้นเงินรางวัลสูงสุดสี่ข้อหนึ่งล้านบาท

ครับ ลุงชอบดูช่องไทยรัฐทีวีเหรอครับ
ชอบดูอะไรมากที่สุดครับ